หนาวแววหนาวแวว ใช่แล้ว ข้าวจี่ใช่ไหม
บางคนตะโกนกลับมาหนาวอะไรร้อนจะตาย บางพื้นที่เขาหนาวแล้ว พื้นที่ โดยเฉพาะอย่างที่
ยิ่งที่ขอนแก่นเขาบอกว่าเฮ้ยต่ำนี่สิบเก้าองศานะ
รู้สึกแบบนั้นได้อยู่ครับร้านนี้คือร้านข้าวจี่ของคุณป้าขวัญใจ
ที่ตั้งขายอยู่ที่บริเวณริมถนนกสิกรทุ่งสร้างตรงข้ามกับวิทยาลัยบริหารธุรกิจ
เขตเทศบาลนครขอนแก่นคนมารอต่อคิวเพียบเลยแล้วคุณดูข้าวจี่เขา
ปั้นปั้นอะ เสียบไม้ด้วยอะ เออ น่าสนใจน่าสนใจไปถามคุณขวัญใจ
ชัยจำปาอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของร้านบอกว่าตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วไอ้หนูเอ้ย
ขายดีจริงสภาพอากาศมันเป็นใจไงหนาวเย็นแบบนี้
ใครก็อยากจะได้อะไรอุ่นทานนะเนาะข้าวจีเนี่ยถือว่าดีเลย
สร้างความอบอุ่นได้ด้วยอะโอ้โหกินไปตอนร้อนนะคุณเอ้ย อืม
ลิ้นปากพองหมด เป่านิดนึง นี่นี่ต้องเคลือบเคลือบด้วยไข่แบบนี้
ทาไปแบบนี้แล้วก็ปิ้งนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตจริงแล้ววันหนึ่งขายเยอะไหม
อ่านไปน้ำลายไหลไป อยากกินนะนะ เอออยากกินอะ
วันหนึ่งเขาบอกว่าสามร้อยถึงห้าร้อยชิ้นห้าร้อยไม้
อะไรจะขายได้เยอะขนาดนั้นขายดีแล้วหมดเร็วมาก
แล้วของเขามีให้เลือกสองแบบนะคุณเห็นไหม
มันจะมีสองสี อ่าไอ้ขาวธรรมดาเห็นไหมที่ออกเหลืองๆนั่น
อีกอันหนึ่งจะออกสีเข้มหน่อย ถูกต้อง ข้าวไรซ์เบอรี่ ใช่ป่ะ
อารมณ์เป็นข้าวเหนียวดำอะ เลือกกันดูแล้วกันแล้วว่าอยากจะกินแบบไหน
วันหนึ่งที่บอกว่าขายเยอะเขานับยังไง

เขาบอกได้ใช้ข้าวเหนียวนะวันละหนึ่งกระสอบ

แล้วไข่ไก่ล่ะวันละห้าสิบแผง

ขายไข่ให้ป้าดีกว่า
เขาบอกว่าถ้าขายขายสองช่วงเวลาไปให้ถูกช่วงเนาะ
ขายไม้ละสิบบาทขายสองช่วงเวลาอย่างที่บอกก็คือ
เช้าหกโมงถึงเก้าโมงเช้าส่วนช่วงบ่าย
จะขายสักบ่ายสามจนถึงทุ่ม
อ๋อมีสองช่วงเวลา ไม้ละสิบบาท
เออก็เขาก็ไม้ใหญ่อยู่นะ น่ากินอะ
บางคนเข้าไปจิ้มน้ำพริกป่ะเออได้
ถ้าไม่บอกว่าเป็นข้าวจี่เนี่ย แหนมเนือง นึกว่า
กล้วยปิ้งเลยนะแต่อาจจะเหมือนกล้วยปิ้งอยู่เหมือนกันนะ
ก็เหมือนดูสีสินะคะเสียบไม้ด้วย
คือปกติเห็นแต่เป็นแบนอันนี้มาในรูปแบบแบบว่ากลม

ผมว่าแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะเรื่องของรูปทรงรูปร่างข้าวจี่เนี่ย
รูปร่างกลิ่นอะไรต่างเนอะ